หลายคนก็จับตามองไปที่คิ้วของหนุ่มบี้ที่หนาผิดปกติ
ซึ่งหนุ่มบี้เองก็ออกมาปฏิเสธนะคะว่าไม่ได้ไปสักคิ้วเสริมความหล่อแต่อย่างใด
ใช่แล้วรวมถึงออกมาชี้แจงกรณีที่บอกว่าสาวโมนั้นไม่ได้ออกอาการน้อยใจนะคะ
โดยครั้งนี้นักร้องหนุ่มบี้สุกริตได้นักแสดงสาวเบลล่ารานี
พี่สาวสุดซีของโมมนชนกมาเป็นนางเอกเอ็มวี
ซึ่งบีเผยว่าที่เลือกเบลล่าไม่ใช่เพราะเธอสนิทสนมกับโม

หวั่นว่าน้องสาวคนสนิทจะน้อยใจ
ส่วนความสัมพันธ์ตอนนี้นักร้องหนุ่มย้ำว่า
สนิทกันเหมือนเดิมและไม่หึงที่ฝ่ายหญิง
มีข่าวกับนักแสดงหนุ่มเจเจตพิพัฒน์
เชื่อว่าคงเป็นแค่กระแสคู่จิ้นเท่านั้น

ว่าใน เอ็ม วี ดูหนากว่าปกตินั้น
เจ้าตัวเผยว่าเป็นเพราะการแต่งหน้าค่ะ
ก็อยู่แก๊งเดียวกัน ก็เจอกันบ้าง

ต่อมาก็สบายๆเช่นเคย
เหมือนเดิมน่ารักจิ๊ก
ยังไม่เพิ่มเติมไม่น้อยใจ ค่ะ

แล้วมีไถ่ถามไหมคะ ก็มี
มีเขาก็จิ้นกันในละครที่กำลังถ่ายอยู่อะไรอย่างนี้

เออแบบ ไปทำอะไรมาหรือเปล่า

แต่ว่าถ้าเกิดมันบางไปกว่านี้อาจจะไปสักซะหน่อย